แมนที่มีคนไปพบกลายเป็นศพนะคะ
เท้าชี้ฟ้าเสียชีวิตปริศนาในแอ่งน้ำ
หน้าไซส์งานก่อสร้างคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะอยู่ที่ย่านราชบูรณะนะคะ
คือเขาจับผู้ต้องสงสัยได้แต่ว่ายังปฏิเสธอยู่
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับโฟร์แมนคนนี้ค่ะ
ศพของนายวัญชัยอายุห้าสิบแปดปีเป็นโฟร์แมนค่ะ
ก็ถูกเจอในสภาพจมน้ำหน้าทางเข้าไซส์งาน
ลึกสามสิบเมตรเอ่อสามสิบเซนติเมตรนะครับ
สภาพเนี่ยคือปลายเท้าสองข้างเนี่ยชี้ฟ้า
สภาพศพไม่พบร่องรอยบาดแผลนะคะ
แต่ว่ามีเลือดไหลออกจากปาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในไซส์งานก่อสร้างโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนอง
ฝั่งตรงข้ามซอยราชบุรณะสามสิบสองค่ะ
ตอนที่จับได้เนี่ยก็มีอาการมืนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง

ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
คนงานเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่มีคนเห็นเหตุการณ์

คนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนึงเล่าบอกว่าเมื่อคืนนี้

แล้วผู้ต้องสงสัยในกฤตนัยคนนี้วิ่งมาวิ่งมาตาม
ยกมือไหว้นะคะขอให้คนงานอีกคนนึง
พักในแคมป์เดียวกันไปช่วยเพื่อนเขาหน่อย
ก็คือผู้เสียชีวิตนั่นแหละบอกให้ไปช่วยเขาหน่อย
ก็ไม่ได้รู้จักกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
หัวหน้างานก็รีบตามไปดูก็เห็นผู้ต้องสงสัย
อดรัดฟัดเหวี่ยงกับรอปภโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
ถึงได้รู้ว่าเอ้ามีคนเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธ
โดยอ้างว่าเมามากนะคะจำไม่ได้ว่าทำอะไรไป
แต่ก็พยายามหาคนมาช่วย ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เราได้ต่อยอะไรเขาไหม ยืนยันเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วอยู่ดีลุงจะล้มไปเอง ไม่ได้ต่อยไม่ได้ทำร้ายลุง กินเหล้ากันมาเมาขนาด
ถึงแกล้มขนาดนั้น คือกินไปเยอะหลายขวดครับผมก็เมาเต็มที่ เหล้าแข็ง ครับ อืม ก็ลากกันออกคือไม่มีแรงเลยใช่ไหม ตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังสอบข้อเท็จจริงอยู่นะคะ
ซึ่งก็มีภาพวงจรปิด
ตอนที่ผู้ต้องสงสัยไปตามคนมาช่วย

แต่ว่าเขายังต้องหากล้องในจุดเกิดเหตุอีกรอบนึงนะคะ
เพื่อที่จะดูความชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
กับผู้เสียชีวิตแล้วก็ต้องรอผลพิสูจน์จากนิติเวช

จึงจะสรุปได้ว่าการเสียชีวิตนี่เกิดจากอุบัติเหตุ